ทีมชาติไทยนะครับก็เตรียมอุ่นเครื่องกับสโมสรโทเลจากญี่ปุ่น
ก่อนจะทำศึกอาเซียนกลางปีช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมนะครับ
ก่อนไปแข่งขันที่จังหวัดนครราชศรีมาวันที่ สิบแปด กันยายนนี้

ซึ่งเดินทางมาเก็บตัวเตรียมความพร้อมของทีมที่ประเทศไทย

วันที่ สิบสาม กันยายนและวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
ซึ่งจะเป็นวันเดียวที่ให้สื่อมวลชนสามารถเก็บภาพการอุ่นเครื่องได้
โดยก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยก็ได้อุ่นเครื่องกับฟิลิปปินส์ไปแล้วหนึ่งนัดนะครับ

ครับ ยี่สิบ กันยายนเจอกับเวียดนามนะครับ

และวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนจะเจอกับอินโดนีเซีย
ทีมชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลสูงถึง สามหมื่น ดอลลาร์หรือว่าประมาณ เก้าแสน บาท ส่วนวอลเลย์บอลชายนะครับตอนนี้อยู่ที่อิหร่านเตรียมแข่งขัน เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลชายชิง
ชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับบรรดานักกีฬาได้ออกมายืดเส้นยืดสาย
นะครับในช่วงเช้าก่อนจะลงซ้อมในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
ก็ประมาณห้าโมงเย็นไทยที่ผ่านมานะครับ

กฤษดาสมคเนผู้เล่นประสบการณ์สูงในทีมชุดนี้
ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีม
ซึ่งเจ้าตัวก็ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่นี้
ส่วนการปรับตัวที่อิราณก็ไม่มีปัญหานะครับ

อกับฮ่องกงถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะครับและชมบันทึกการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทั้ง สาม นัดในเวลาประมาณตีสองครับ